เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปฟังคำสารภาพของผัวเก่า
ธมินใช้มีดแทงเมียตายสยองในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ
คือตัวผัวเก่าคนนี้ค่ะคุณผู้ชมมีการปั่นจักรยานสีชมพูอย่างใจเย็น
หวังจะไปทวงเงิน หนึ่งพัน บาทจากเมียเก่า แต่พอไม่ได้เงินเจ้าตัวโมโหค่ะ
สุดท้ายเดินปลีอย่างใจเย็นเข้าไปใช้มีดจ้วงแทงเมียเก่า
จนตายสลดกลางวงจิ้มจุ่มหน้าร้านขายของชำปมหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้น
ไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
นี่คือภาพนาทีนายมั่นคงสุขมณีหรือคงวัยสี่สิบปีผัวเก่า
ปั่นจักรยานเข้าไปจอดที่หน้าร้านขายของชำแห่งหนึ่งกลางเมืองสมุทรสาคร
พยายามขอเงินคืนจากนางสาวปาริชาติตระกูลบางค้าหรือหยกวัยสามสิบเจ็ดซึ่งเป็นเมียเก่า
แต่ไม่ได้สุดท้ายใช้มีดแทงคอหยกจนขาดใจตาย
สยองตอนค่ำวันที่สิบเก้าสิงหาคมคดีนี้คนร้ายโดนรวบทันควัน
อ้างแค้นที่หยกหนีไปมีแฟนใหม่ประกอบกับความเมาจึงลงมือก่อเหตุ
พนักงานสอบสวนสพเมืองสมุทรสาครสอบปากคำพลับพึงเพื่อนของหยก
บอกหยกกับพงเพิ่งเลิกกันได้หนึ่งเดือนก่อนเกิดเหตุเธอกับหยกและเพื่อนอีกห้าคนนั่งกินหมูจุ่มกัน
นายคงปั่นจักรยานวนมาดูหนึ่งครั้งแล้วหายไปก่อนจะย้อนกลับมาอีกครั้งเพื่อทวงถามเรื่องเงินกับหยกจนเกิดเรื่อง
อดคล้องกับหลักฐานวงจรปิดที่เห็นนายคงปั่นจักรยานไปแบบช้าๆแล้วจอดพูดคุยกับหยก
จากนั้นเขาปั่นจักรยานออกมาจากซอยแล้วเข้าไปก่อเหตุ
ขณะที่วงจรปิดอีกตัวจับภาพหลังก่อเหตุเขายังคงปั่นจักรยานออกไปอย่างช้าๆอย่างใจเย็น
ทิ้งไว้เพียงร่างโชคเลือดของหยกที่ปั๊มหัวใจไม่ขึ้น
ป้าสร้อยแม่ค้าขายของและเป็นคนที่หยกนับถือ
บอกเคยเตือนหยกตลอดให้ระวังเพราะนายคงบอกกับเธอว่าจะฆ่าหยก
ก่อนเกิดเหตุนายคงมาสั่งข้าวผัดกินบอกขอข้าวเยอะๆเพราะจะกินเป็นมื้อสุดท้ายจะเข้าไปกินต่อในคุก
น้าสาวของหยกบอกหลานถูกสามีทำร้ายบ่อยครั้งจนถึงขั้นขึ้นโรงพักแจ้งความกัน
หยกเคยมีครอบครัวมีลูกมาก่อนที่จะพบรักนายคงอีกครั้งจนกระทั่งฆ่าแกงกัน
ใครทำอะไรไว้ขอให้ตายตกตามกัน
ตำรวจเร่งสรุปสำนวนส่งฟ้องฝากขังการจากไปของหยกสร้างความเศร้าใจให้กับเพื่อนและญาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกสาวของหยกต้องมาสูญเสียแม่ไปอย่างไม่มีวันกลับ